ว่าไปเจอกับเงาะป่าใจบุญ
มายืนทำข้าวอยู่ในวัดครับ

โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ
ใครจะไปเชื่อครับว่ามีเงาะป่า

ที่วัดบ้านพลจลกตำบลมะค่า
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เห็นแล้วสงสัยนี่เขาเป็นใครมาจากไหน

อืมผัดไทยโดยเงาะป่า
แล้วคนนี้เขามีชื่อจริงว่าคุณรำไพชำบลัน
หรือว่าเจ๊ภัยเป็นชาวอำเภอ
โนนสูงแกชอบแต่งง้อป่า
เพื่อมาสร้างสีสันในงานบุญงานกระถิ่นแบบนี้แหละ
เฮ้ยผมจะบอกว่าเจ๊แกเป็นคนใจบุญนะ
แล้วทีนี้เขามีร้านอาหงร้านอาหารนะนะ
เขาก็บางครั้งบางคราเขาเปิดให้ทานฟรีด้วย
เออเห็นแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ไปทำมงทำบุญกันนะจะได้แบบว่ารู้สึกมีบุญกุศล
ได้เข้าวัดทำจิตใจให้สงบก็ว่ากันไป
แล้วยิ่งถ้าได้เจอกับสีสันอะไรแบบนี้เข้าไปแล้วด้วย
ผมว่ายิ่งคุณมีความสุขนะ
จริงนะคุณนะเรื่องอะไรแบบนี้มันทำให้เรามีความสุขมีรอยยิ้มกันไป
โดยเฉพาะเรื่องราวของของกินแบบนี้คุณชนะ